พูดถึงเปรี้ยวเอเอฟคุณสองคนจำได้ไหม

คือเรื่องราวชีวิตของคุณเปรี้ยวเอเอฟเนี่ย
ก่อนหน้านี้ถ้ายังพอจำกันได้มันมีดราม่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเธอ
พูดก็พูดงานไม่มีก็เลยหันไปพึ่งการติดแบบไปยืมหนี้มา

ยืมสินก็เลยเป็นหนี้นอกระบบชุดใหญ่เลยค่ะ
เงินก็หายงานก็หดถึงขั้นที่แบบว่าเครียดจนแบบไม่อยากอยู่แล้วโลกใบนี้
ทุกวันนี้ค่ะคุณเปรี้ยวกลับมายืนหยัดแบบสดใสอีกครั้งนะคะ

แม้ว่างานแสดงแนวละครลูกทุ่งจะกลับมาแล้ว
แต่ว่าช่วงต้นปีเนี่ยเปรี้ยวเองก็พบกับข่าวร้ายเหมือนกันคือคุณแม่ล้มป่วยอย่างหนัก
หลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะฮะ
เองก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าชีวิตเดี๋ยวก็มีขึ้นมีลงมีดีมีร้ายสลับกันไปเลยค่ะ
ทุกวันนี้ก็เลยหันหน้าเข้าทางธรรม
อกจากจะดูแลครอบครัวแล้วก็หมั่นทำบุญเยอะเลยค่ะ
ส่วนเรื่องที่ตอนนี้หลายคนฮิตกันทั้งวงการเรื่องของมูเตลูไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนเธอเหมือนกันที่ทำให้เธอมีพลังใจฝ่าฟันทุกอุปสรรคได้ค่ะ
แล้วเธอบอกเลยว่าหนูนี่แหละพี่ดาราสาวสายหมู่ตัวจริงเสียงจริงค่ะ

ก็ได้ท่านก็ให้มาปังค่ะแม่
ท่านก็ให้มาปังค่ะแม่ท่านก็ให้
งานแบบแบบประมาณสี่เรื่องห้าเรื่องนี้ก็มาจากท่าน

ปฏิบัติธรรมตลอดถึงแม้แบบช่วงโควิดมาเราไม่ได้ไปเข้าวัดสาศีลทานศีลภาวนาแบบไม่ขาดอย่างเงี้ยค่ะ อืมเป็นเรื่องความ เชื่อเนาะ ค่ะ อ่านะคะ ถูก ต้องนอกจากงานแสดงแล้วค่ะเร็วๆนี้เปรี้ยว เอ เอฟ เนี่ยเตรียมกลับมาจับไมค์ร้องเพลงลูกทุ่งอีกครั้งนะคะได้
รักการทัศนะ ไปหาไปช่วยทุกคนเลยเจ้าของเพลงดังคาถาหลวงพ่อกลวยนี่นะแต่งให้กับน้องเปรี้ยวด้วย เอาอีกแล้ว
สวยขึ้นเยอะเหมือนกันนะนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
น้องจะแต่งออกมาให้เปรี้ยวแบบไหน รอฟังรอปังรอดังกันได้เลยค่ะ นะคะโอ้สวยขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะคนเราผ่านทุกผ่านโศกมาสวดมนต์เข้าหาพระธรรม
รับรองจิตใจจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ
แจ๊คตอนนี้ก็สวดอยู่นะสวดอยู่หลายบทอยู่นะ